เอาละฮะอย่างที่บอกไว้นะครับว่าในช่วงนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยนะครับกับเรื่องราวที่ดังไปทั่วประเทศนะฮะ

แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ปริศนาผีจ้างหนังยังเป็นความลี้ลับดำมืด อีกสิ่งหนึ่ง
ถูกต้อง ใช่ครับ ในคำชะโนดแห่งนี้
และตอนนี้นะถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป สามสิบ ปีแล้วนะครับ

เป็นผู้ที่เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตจริง
เจอผีจ้างหนังนะ ฮะคุณธงชัยแสงชัยนะครับ ฮะ

เป็นเจ้าของเรื่องนี้ด้วยยืนยันนะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก
ยืนยันเรื่องจริงผู้จ้างก็มีจริงครับ

คุณธงชัยฉายหนังมาอย่างนี้กี่ปีแล้วฮะ

แล้วปีที่เกิดนี่คือปีที่เกิดเหตุนี่คือ

สามสอง สามหนึ่งถึงสามสอง สามสิบ ก็ประมาณเกือบก็สามสิบปี

เพราะฉะนั้นการฉายหนังต้องฉายกลางคืนอยู่แล้ว

คุณธงชัยเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ผีจ้างหนังเลยหรือเปล่า

เป็นเจ้าของกิจการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์

และในช่วงเดือนธันวาปีสามหนึ่ง

๔๐๐๐บาทนี่ฉายหนึ่งรอบหรือไงครับ
หนึ่งคืนครับ

สี่พัน บาท อ่า นายและจำปาคำแก้ว สี่พัน บาทนี่ฉายหนึ่งรอบหรือไงฮะ หนึ่งคืน ครับ หนึ่งคืนครับ มีหนังสี่

ตอนนั้นจะมีหนังไทยเรื่องทอง

แล้วก็หนังของสันติสุชาเรื่องสามปืน

ก็อีกเรื่องเป็นหนังผีตลกบ้านผีปอบ

ฉายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ ใน

คนที่มาจ้างคุณธงชัยเนี่ย

เขามาถึงก็บอกว่าจ้างหนัง
ไปฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพัน

พอจ้างเสร็จผมก็ให้ใบสัญญา

ทีนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้ามกราคม

ผมก็สั่งลูกน้องไปทั้งหมดเจ็ดคน
ออกจากอุดรประมาณบ่ายสองโมงกว่า
ก็มาถึงบ้านวังทองพบค่ำพอดีเลย

หัวบ้าน ก่อนจะเข้าบ้านนะฮะแล้ว ก็บอกว่า หนังที่จะจ้างมาฉายวันนี้เดี๋ยวจะพาไปสถานที่ฉาย อ่า โอเค

ก็ลูกน้องก็ลงของ

เพราะว่ามีรู้ว่าฉายหนังปุ๊บต้องมี ขนมมี ลูกชงลูกชิ้นมา ขาย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
ลูกน้องก็แปลกใจทีแรกไม่มีคนก็เปิดเพลงไปเรื่อย
พอถึงเวลาสามทุ่ม ตามกำหนดในใบสัญ อ่า

ใช่ครับ ก็เริ่มฉายหนัง
ปรากฏว่าพอเริ่มฉายหนังปั๊บหันไปดูทีนี้ปรากฏว่า
มีคนนั่งดูข้างหนึ่งเป็นผู้ชายใส่เสื้อดำคอจีน
อีกข้างหนึ่งเป็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว

คือสองฝั่งเลยข้างนี้ผู้ชายข้างนี้ผู้หญิง

ผู้หญิงก็แบบ เหมือนคนทำแบบว่ามาปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ หนังตลกก็ไม่หัวเราะ

บริเวณ บริเวณนี้แหละครับ ซึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วไม่สามารถที่จะเข้ามาได้

มันเป็นป่ากกรกทึบนะแล้วก็เป็นดินน้ำซับครับ
แล้วฉายหนังเนี่ยเรื่องแรกเป็นเรื่องอะไร
เรื่องแรกนี่ฉายหนังบูเรื่องทอง ทองก่อน

เรื่องที่สามก็สารปืน

แต่จริงๆแล้วผมมีหนังมาแถมให้สว่างเพราะว่า

มีผู้ชายคนที่มารับเรานั่นน่ะ

บอกว่าอะเอาเงินไป
สามพันห้าร้อย แล้วรีบเก็บของก่อนที่จะสว่าง
พูดคำนี้ด้วย ครับ ถ้าสว่างแล้วคุณจะออกยาก
เขาบอกอย่างนี้เลย เขาบอกอย่างนี้เลยครับ

นั่งอยู่นั่นน่ะสี่เรื่องก็นั่งอยู่นั่นน่ะ ไม่

มีฮะพ่อค้าแม่ขายก็ไม่มี ไม่ จริง

เขานั่งดูอย่างนั้นจนกระทั่งสี่เรื่องผ่านไป

เช้าคุณจะออกลำบากให้ออกไปตอนนี้เลย

ทีนี้ตอนฉายหนังนี่เขาให้ลูกน้องสองคนฉาย
อีกห้าคนอยู่บนหลังคารถนอนหลับ อ่า
ก็ยังไม่พูดอะไรนะฮะเขาก็ตื่นขึ้นมา
เขาบอกเอาเงินมาให้เสร็จเขาก็หยุดหนัง
หนังหันไปดูอีกทีหนึ่งหายวับไปกับตาเลย

ใช่ครับ หายวับไปกับตาเลย

มีเลยฮะมีแต่ความว่างเปล่า

ลูกน้องยังไม่คิดอะไร ก็ขับรถออกมาถึงบ้านวังทองพอดีสว่าง ครับ
ทีนี้เขาก็ พนักงานในกลางคืนเขาก็
ลูกน้องเนี่ย บุหรี่อยากจะสูบก็ไม่มีพ่อค้าไม่ขายใช่ไหมฮะ ฮะ
เขาก็เลยมาจอดที่ร้านค้าที่บ้านวังทอง
ชาวบ้านก็เลยบอกว่า ไปฉายหนังที่ไหนมาทำไมมาแต่เช้าจัง

ครับ อยากรู้ เขาก็บอกว่าเนี่ยเลยไปเนี่ยสองสามกิโลเองเนี่ย อืม
อ้าวที่นั่นไปได้ไงมันไม่มีหมู่บ้านนะเป็นดงผีดงชะโนดนะ
นี่แสดงว่าผีมาอำไปฉายหนังแล้วว่างั้น ครับ เหรอ

เขาก็เขาเขาเขาคงจะรู้อะฮะ ที่มันดังมากเพราะว่าเขาไปจดเลขทะเบียนรถแล้วไปซื้อเลขถูกกันดัง มาก ครับ เนี่ยดัง อ๋ อ

ถูกแล้วก็ดังมาก ทีนี้ อ่าหลังจากที่เขาออกจากตรงนี้อะคนหนุ่มเขาก็เลยถามว่าเมื่อคืนเนี่ย พวกผมเนี่ยได้ยินเสียงหนังอยู่
ขี่มอเตอร์ไซค์หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอวนเท่าไหร่ก็ไม่เจอ

เมื่อคืนนี้ไปฉายหนังผีหลอกหมดคืนเลย

มันฝันเห็นแต่ผีหลอกหมดคืนเลย

แล้วยิ่งมาเจอไอ้ตอนที่ว่าหนังเลิก คนหายไปกับตา แล้วหายไป กับตา

ผมก็คิดว่าลูกน้องเนี่ยทำงานหนัก

จนเอ๊ะเขาหาว่าเรากุเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อการค้าหรือเปล่า
อยากจะให้ บริษัทดังหรือเปล่า ใช่ครับ ใช่
ผมก็เลยเอ๊ะนึกนึกขึ้นได้ว่า
ใบสัญญาที่ลูกน้อง เคยไปฉายหนังเนี่ย

เห็นชื่อนายจำปาคำแก้วใช่ไหมครับ อืม

ครับ ก็เลยอ้าวลุงจำปา
ลุงจ้างหนังมาวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมปีสามสองนะ

ฉายบ้านผมตรงหน้าบ้านนี้ว่างั้น

นายจำปาไม่เคยเอาหนังมาฉายตรงหน้าบ้านนี้เลย

ไปจ้างหนังอะไม่ได้มาฉายที่บ้านตัวเองหรอก

เขาถูกยืมร่างมาถอดจิต

พ่อแม่พี่ญาติพี่น้องผมนี่ปฏิบัติ

เขาเลยไปยืมตัวนายจำปาคำแก้ว
แล้วเวลาไปฉายที่ว่าลงไปนั่นก็ อ่าทางอีสานเขาเรียกว่าผีบางบท
ทางภาคกลางเขาเรียกว่าอำพราง พระลักซ่อน สะกดอะสะกดให้ลงไป เพื่อที่จะดูหนังเราครับ ผีลักซ่อน อืม อืม อืมเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกไหมครับ ไม่ไม่ไม่ไม่เจอฮะมีแต่ว่าคนที่เขามาบนเอาไว้แล้วก็ ประสบความสำเร็จ เอาหนังแล้วก็เอาหนังมาฉายที่นี่
ตอนที่คุณธงชัยมาที่นี่แรกๆเลยเนี่ยสภาพเป็นยังไงฮะ
ไม่ใช่สภาพอย่างนี้ฮะผมลืมเล่าอยู่อย่างหนึ่ง
ตอนที่ผมมาพิสูจน์เรื่องนี้ ผมก็ขับรถมากับภรรยาก็มาเจอ หลวงปู่คำตาอะไรครับอืม
ตอนนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ ครับผมก็กราบเรียนท่านว่าผมมาจากแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ฮะ
อยากทราบเรื่องเกี่ยวกับคำชะโนดเนี่ยท่านก็เลยเล่าให้ผมฟังว่าสมัยก่อน
ท่านก็เหมือนกันตอนเป็นคนธรรมดาเนี่ยท่านก็เคยถูกเอาร่างลงไป
ไปประกวด ชายงาม ประกวดชายงามหาย ไปจน ญาติพี่น้องนึกว่าตายแล้ว อื ม
แสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าโลกบาดาลเมืองบาดาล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
หลังจากเอ่อเอ่อเจอหลวงปู่คำตาแล้วใช่ไหมฮะมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ก็เลยออกไปขับรถวนล้อมรอบ ก็ไป เจอศาลเพียงตา อธิษฐาน
ก็เลยอธิษฐานบอกว่าถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ซึ่งไม่ใช่เป็นการที่ตกแต่งเรื่องขึ้นมา
ขอให้เห็นรอยล้อรถหกล้อลงไป

เมื่อก่อนสถานที่ตรงนี้นะครับเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ว
มันมีแต่ป่าป่าต้นกกเยอะเลย

มีรอยรอยล้อลงมานี่ผ่านศาลเพียงตาเข้าไปในคำชะโนด
ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่สามารถที่จะลงไปได้

ปรากฏว่าเห็นทั้งผมและภรรยาคือคุณแจ่มจันทร์

ไม่ใช่สองคนหลายคนด้วยนะเพราะมากันหลายคน

นี่แหละฮะ หลวงปู่ถึงว่าเขาอำพรางเขาบังบด

ตอนที่ผมมาพิสูจน์นะฮะ ไม่ใช่อย่างนี้ยังไม่มีปูนล้อมรอบอย่างนี้นะฮะ ฮะ
เป็นขอนไม้เฉยๆแล้วก็จะมีขอนตรงกลาง
แล้วช่วงนั้นน้ำใสมากแล้วก็จะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาผุดผุดผุดผุดผุดผุดผุด
ซึ่งตอนหลังมาสันนิษอ่าสันนิษฐานว่าเป็นลมหายใจของพญานาค
ในช่วงที่ฟองอากาศผุดขึ้นมาเนี่ยผมมองเห็นเป็นปลาหลากสี
สีทองสีเงินเป็นร้อยตัว ครับเมื่อก่อนนี้ครับ เมื่อก่อน
มารู้ทีหลังว่าเป็นปลาไหลเผือกปลาไหลทอง อ๋อ
แล้วภรรยาผมเนี่ยก็โดนโดนทำโทษ
คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขามีเขียนหนังสืออยู่แล้วว่า
ห้ามนำภาชนะที่อะไรมาตัก ใช่ไหมฮะเขามีกระบวยให้ตัก
ทีนี้แฟนผมมักง่ายเนี่ย ก็เอาขวดขวด น้ำนะ ลงไปจุ่มลงไป จุ่มเลย

ทุกวันนี้ อ่ามันมีอีกอีกครั้งหนึ่งตอนที่ผมมาคำชะโนด ครับ
นางรำ ขับรถมาเนี่ยเข้าทางทางที่คุณมานี่ไม่ได้
ฝนตกโอ้โหฟ้าร้องน้ำนี่นองไปหมดต้องไปวน

พอเข้ามาถึงข้างหน้าเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาในคำชะโนดมองไปเนี่ยฮะ
ต้นชะโนดเนี่ยมากกว่านี้เยอะเลย
แล้วลักษณะนี้ไม่มีอาการเคลื่อนไหวเลย
เรามองไปนี่เหมือนกับลูกตาหลายหมื่นดวงมองว่าเรามา ทำอะไร ครับ อ๋อเหรอ เหรอ
คุณกำลังจะบอกว่า คุณ สันติเนี่ยถ่ายรูปครั้งแรกก็ไม่ติด
ได้ขอขมาตั้งหลายครั้งครับ เหรอฮะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง